นักกีฬาเรือแคนูทีมชาติไทยมั่นใจว่าการแข่งขันในบ้านนะครับจะผลงานออกมาดี
ในการแข่งขันเรือแคนูชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบเจ็ด ที่จังหวัดนครนายกครับ
นักกีฬาเรือแคนูทีมชาติไทยมีความพร้อมที่ดีนะครับสภาพร่างกายสมบูรณ์
ไม่มีใครบาดเจ็บก่อนลงแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบ
โดยในรุ่นโอเพ่นนะครับทีมไทยมีไฮมันรุดวิกฮุสไล
ซึ่งเคยลงแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันสิบสอง เป็นความหวังในการคว้าเหรียญรางวัล
ส่วนตัวหลักในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับก็มี สอง คน
ก็คือยุทธการชายเดชและทัชพรพรชัย
ซึ่งทั้งคู่บอกว่ารายการนี้มีนักกีฬาเก่งหลายชาติ
แต่ครั้งนี้ทุกคนซ้อมมาอย่างหนักและจะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดครับ
ร่างกายก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับตอนนี้แล้วก็จิตใจก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นสนามของบ้านตัวเองเจ้าภาพแล้วเราก็มีความพร้อมมากครับ
แล้วก็ จะสู้เต็มที่เพื่อคนไทยแล้วก็ประเทศไทยครับ
สนามไม่ได้ง่ายนะคะ ถึงจะน้ำเรียบ
เพราะว่าน้ำบ้านเรามันเป็นน้ำเรียบก็จริงแต่มันพายยาก
ค่ะก็อยากจะบอกคู่แข่งว่ามันไม่ง่ายนะคะ
สำหรับเรือแคนูชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบเจ็ด นะครับ
แข่งขันกันที่แก่งเทียมบริเวณเขื่อนขุนด่านประการชน
จังหวัดนครนายกวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ครับ